ชากิจโมกค่ะคุณผู้ชมคะเรายังคงให้กำลังใจพี่น้องทางภาคใต้
หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะหนักที่สุดกับคุณผู้ชม เพราะฉะนั้นนะคะพื้นที่ลุ่มต่ำ
หรือพื้นที่ที่มีทางน้ำไหลผ่านเนี่ยต้องระมัดระวังเป็นพิเศษค่ะ
ขณะที่ในฝั่งอ่าวไทยตอนล่างนะคะ
เรือเล็กควรงดออกจากฝั่งไปก่อนนะคะเพื่อความปลอดภัยค่ะ
แต่คุณผู้ชมท่านไหนที่อยู่บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะ
ที่เก็บเสื้อกันหนาวไปแล้วหยิบออกมาใส่อีกรอบได้เลยค่ะ
คุณผู้ชมเพราะว่าหลังจากนี้จะมีลมหนาวกำลังแรงแพลลงมาจากจีน
ทำให้อุณหภูมิของประเทศไทยลดลงฮวบ ห้าถึงเจ็ด องศาค่ะ
หนาวสุดในช่วงปลายสัปดาห์นี้ไปจนถึงกลางสัปดาห์หน้า
เรียกได้ว่าหนาวที่สุดในเดือนมกราคมเลยค่ะ
ส่วนที่ประเทศจีนประชาชนในเมืองหนานนิ้งได้แห่ออกไปถ่ายรูปเมฆลักษณะประหลาดค่ะ
เหมือนกับว่าแบ่งเส้นครึ่งฟ้าอย่างที่คุณผู้ชมเห็นครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นเมฆครึ้มนะคะ
อีกครึ่งหนึ่งมีความสว่างแบบนี้ค่ะ
ปรากฏการณ์แบบนี้นะคะเกิดจากการที่อากาศเย็นแล้วก็อากาศร้อน

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ